จากอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วอุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงานก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ผู้ชายคนนึงขึ้นไปเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาแต่โอ้โหสูงหกเมตรอะค่ะแล้วพลาด
ร่วงลงมากระแทกพื้นแบบนี้ค่ะอาการสาหัสนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภศรีราชานะคะได้รับแจ้งว่ามีคนตกจากที่สูงหกเมตรบาดเจ็บสาหัส
อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระศรีราชา
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหอประชุมค่ะ
คนเจ็บเป็นผู้ชายชื่อนายกฤษณะฉายแก้วอายุสามสิบแปดปี
เป็นคนงานเปลี่ยนกระเบื้องหลังคานะคะ
สภาพก็คือเนี่ยนอนนิ่งอยู่ที่พื้นเลยขยับร่างลำบากเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี
ถามเพื่อนร่วมงานเล่าแบบนี้เห็นรูเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
คือนายกฤษณะคนนี้เนี่ยเขาขึ้นไปเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาที่หอประชุม
แล้วปรากฏว่าไปพลาดเหยียบกระเบื้องจนมันแตกค่ะ

แล้วความสูงจากหลังคาถึงพื้นเนี่ยหกเมตรนะคะ